นี่ข่าวใหญ่ที่ต้องติดตามกัน
รวบยกทีมนะฮะสังหารโหด
ยิงเจ๊หญิงดับหน้าคาแคร์จำได้ไหมครับคุณ

เหตุการณ์นี้นะฮะเพราะอุกอาจเหลือเกิน
มือปืนบุกเข้าไปยิงเลย

ทำทีทำท่าเป็นลูกค้าคาแคร์ไปดื่มกาแฟในนั้นสักพักหนึ่ง
ก่อเหตุยิงกันเลยนะฮะเนี่ยครับ
เป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมกรณีที่คนร้าย
บุกยิงเจ๊หญิงเสียชีวิตหน้าคาแคร์
เหตุการณ์นี้เกิดต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการตั้งประเด็นเรื่องความขัดแย้งเรื่องของบ่อนไงคุณ
เพราะว่าคาแคร์ที่เจ๊หญิงถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะฮะ

ตอนที่พบศพนะแล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามที่จะไปเคลียร์เรื่องของผู้ตายเนี่ย

เจ๊หญิงจำได้ว่าตอนนั้นที่ไปเนี่ยเขาไปเจรจาธุรกิจอะไรสักอย่างนี่ใช่ไหมพี่บุ๊คฮะ
แต่ปรากฏนะถูกคนร้ายบุกเข้ามาอุกอาจแล้วก็เจาะยิงแบบนี้เนี่ย
เจ๊หญิงไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ศพเลย

คุณผู้ชมฮะประเด็นที่ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบ่อนหรือไม่นะฮะ
ล่าสุดไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับเพราะว่าตำรวจเคลียร์คดีนี้แล้ว
จับแก๊งมือปืนได้ทั้งหมดครบทุกคนฮะ
คนร้ายรับสาภาพบอกว่ารับค่าจ้างมาหนึ่งล้านบาท

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพบรรยากาศค่อนข้างชุลมุนนะครับ
เพราะว่าญาติของเจ๊หญิงตามมาเลยฮะ
เตรียมรุมประชาธรรมคนร้ายครับ

แค้นคนร้ายที่มาฆ่าเจ๊หญิง
ตามมาด่าเตรียมลุมประชาธรรมเลยฮะ
ขณะที่ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดสี่คน

มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ผู้ต้องหาสี่คนก็ประกอบด้วย
มีนายบรณกรวิชัยดิตหรือว่าวัดอายุ สี่สิบเก้า ปี

ส่วนมือยิงก็คือนายธัญวิชัยดิตหรือว่าบอม

ทั้งสี่คนให้การรับสาภาพ

จากคนที่มีชื่อย่อว่าสอเสือ
เงินค่าว่าจ้างเป็นเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ
เพื่อให้มาฆ่าเจ๊หญิงนะฮะหรือนางสาวจิตภัทรนะครับ

นัดกันไปวางแผนลงมือกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุหรือว่าคาแคร์ประมาณ ห้า กิโลเมตร
ก็นั่งคุยกันในรถตกลงกันว่าใครจะทำหน้าที่อะไร
คุยกันตอนหนึ่งทุ่มของวันที่หกมิถุนายนฮะ
แล้วก็ก่อเหตุลงมือทันทีตอนสองทุ่ม
หลังจากลงมือยิงเจ๊หญิงเสร็จนะฮะทั้งสี่คน
ก็กบดานอยู่ที่บ้านของตัวเองไม่ได้หลบหนีไปไหน
กระทั่งตำรวจตามสืบและแกะรอยจนได้หลักฐานชัดเจน
เข้ามารวบตัวได้ทุกคนยกแก๊งนะครับ
ปมสังหารเจ๊หญิงหรือนางสาวจิตภัทรนี้

ซึ่งพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดเปิดเผยนะครับว่า
ความขัดแย้งมาจากเรื่องของวงการพนันจริง
เพราะว่าเมื่อสองปีก่อนเจ๊หญิงเคยเปิดบ่อน
แถวเขาศรีวิชัยในอำเภอพุนพินร่วมกับนายเสือเนี่ยคุณ
นายเสือเนี่ยเป็นคนลงทุนนะเป็นผู้ร่วมลงทุนนะครับ
แล้วก็คนสั่งฆ่าเป็นคนสั่งฆ่าด้วย
และต่อมานายเสือ ได้แยกตัวไปเปิดบ่อนของตัวเอง
แต่บ่อนของนายเสือถูกเปิดโปรงคุณ

ทำให้นายสอเสือเนี่ยนะฮะ นายเสือเนี่ยฮะไม่ผูกใจเจ็บ
คิดว่าเจ๊หญิงเป็นคนแฉ
นายสอจึงไปจ้างทีมสังหารให้มาลงมือฆ่าเจ๊หญิง
โดยว่าจ้างมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วนะฮะ
แล้วก็ทีมสังหารคอยจับจ้องคอยจับตามองเจ๊หญิง

ใช่ฮะจนรู้แน่ชัดเจ๊หญิงทำอะไรอย่างไรเมื่อไหร่

จนจับทีมสังหารได้ครบสี่คน
ส่วนนายสอเสือคนนี้นะเป็นคนจ้างวานฆ่า

โดยรายละเอียดของคดีนั้นพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน

เป็นคนแถลงในรายละเอียดอีกครั้งในวันนี้
นี่เป็นเหตุใหญ่ที่ตำรวจคลี่ปมได้แล้วนะครับ